อีกหนึ่งเรื่องก็ไม่รู้จะต้องระวังยังไงดีนะครับ
คนสมัยนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเกิดอะไรกันขึ้น
หนุ่มชายภูมิคนนึงค่ะเมา
แล้วบุกเข้าบ้านผู้หญิงวัยห้าสิบแปดปีคนนึง
บุกเข้าไปแล้วพูดจาชัดเจนเลยว่าผมอยากได้ยาย

ก็ห้าสิบแปดอะตัวเขายี่สิบห้าใช่ไหมตัวเขายี่สิบห้า
ผมอยากได้ยายแล้วก็ขืนใจพยายามจะข่มขืนทำร้ายร่างกาย
ยายมีสติค่ะออกอุบายเอาตัวรอดมาได้หุดหวิด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักของผู้หญิงวัยห้าสิบแปดปี
ในพื้นที่บ้านหัวสะพานตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวน

ตำรวจก็ไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
เขามีภาวะซึมเศร้าเลยนะคุณ
จากเหตุการณ์ที่เขาประสบพบเจอมาเนี่ย
ตามร่องรอยเนื้อตัวยังบอบช้ำจากการถูกทำร้ายอยู่เลย
ฟันหน้าเนี่ยหักไปสามซี่เป็นฟันหน้าด้านล่างนะคะ

วันเกิดเหตุเนี่ยคือช่วงกลางดึกวันพุธที่ผ่านมา
ฝนตกหนักเลยเธออยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าลูกไปทำงานในกรุงเทพกันหมด
กลายเป็นโอกาสที่ทำให้คนร้ายเนี่ย
ฉวยเอาช่วงเวลานี้บุกเข้ามาก่อเหตุ
ถามว่ารู้จักกับคนก่อเหตุไหมเธอบอกว่ารู้
รู้จักดีด้วยเพราะบ้านอยู่ห่างกันแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง
นายจตุพลเลิศพุษาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะคะว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะผู้เสียหายโทรมาขอความช่วยเหลือกับเขา
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ย
มันปีนเข้ามาหลังบ้านพยายามจะปลุกปล้ำข่มขืนเขา
แต่เขาเนี่ยพยายามต่อสู้ก็เลยถูกทำร้ายร่างกายจนฟันหัก
หลังจากนั้นเริ่มตั้งสติได้แล้วว่า
ถ้าต่อสู้ด้วยความรุนแรงเนี่ยไม่รอดแน่
ก็เลยพยายามพูดจาหวานล้อมจนสุดท้ายคนร้ายยอมถอดใจแล้วหนีไป
ล่าสุดตำรวจภูทรวังตะเข้นะคะตามจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
ชื่อว่านายกัมพลหมอนฟังเทียมอายุยี่สิบห้าปี
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ เห็นหน้าค่าตากันอยู่รู้จักกันอยู่

เขาบอกวันเกิดเหตุเขาเมาแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยบุกเข้ามาแต่พอผู้เสียหายบอกเขาว่า
แล้วบอกว่าจะไม่แจ้งความก็เลยใจอ่อนแล้วก็หลบหนีไป
เบื้องต้นนะคะเขาโดนตั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน